มาดูเรื่องของการที่ช้างป่าออกมาหากินในพื้นที่ชุมชนนะคะ
เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
สองสามีภรรยาออกไปกรีดยางในสวนยางพาราในช่วงเช้ามืดเลยนะคะ
ไปเจอกับช้างป่าซึ่งออกมาหากินพอดีถูกช้างป่าเตะทั้งสองคนเลย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างจุดโศกกามอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ

นายฆาตกรโคชมพูที่นอนร้องโอดโออยู่ในสวนยางบ้านโนนสำราน
ขาขวานี่หักสองท่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบึงโขงหลงนะคะ
ขณะที่พันรยาก็คือนางดาวันสิริสมบาดเจ็บที่ศีรษะ
ใบหูขวาฉีกขาดญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
นายฆาตกรเล่าให้ฟังบอกตีสี่เมื่อวานนี้ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
ออกไปกรีดยางพร้อมกับพันรยาขณะที่ยืนกรีดยางอยู่
ไม่รู้ว่าช้างป่าเขามาจากไหนเพราะพอเงยหน้าขึ้นมา
เห็นมายืนอยู่ที่หลังพันรยาแล้ว
ก็เลยตะโกนบอกให้ภรรยาวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปแต่ก็ไม่ทัน
ช้างป่าเขาเตะใส่พันรยาจนล้มลงไปก่อนนะคะ
ก่อนที่จะไปเตะที่ใบหูจนพันรยาสลบไป
แล้วทีนี้เขาก็หันกลับมาเตะที่ตัวเขาเอง
ที่ขาด้านขวาอย่างรุนแรงจนขาหักเลยนะคะ
เมื่อช้างทำร้ายเสร็จก็เดินวนเวียนอยู่ในสวนยาง
นายฆาตกรตะโกนเรียกนายธันวาน้องชายของนางดาวัน
ซึ่งกรีดยางอยู่ห่างออกไปประมาณร้อยเมตรให้เข้ามาช่วยเหลือ
พานางดาวันขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่จะแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือตัวเขาอีกทีนะคะ
ทั้งนี้ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายฆาตกรและนางดาวัน
ไปส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลบึงกาล
ทั้งคู่บอกว่ารอดชีวิตมาได้ก็เป็นบุญแล้วนะ
เพราะว่าโอ้โหกลัวว่าช้างจะเหยียบซ้ำเหลือเกินนะครับ